จังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้ครูบาบุญชุ่มค่ะได้เดินทางมาที่ไทย
เพื่อร่วมพิธียกย่อฟ้านะคะแล้วก็ยกช่อฟ้าเพื่อเจริญพุทธมนต์นะคะ
ในขณะเดียวกันเป็นการสืบชะตาของอายุวัฒนมงคลที่วัดพระธาตุดอยแก้วนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่มีลูกศิษย์เดินทางเข้ามาจำนวนมาก
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่ วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ครูบาบุญชุ่มนะคะ
ซึ่งท่านก็เดินทางมาในพื้นที่วัดค่ะ
ซึ่งก็มีเหล่าบรรดาลูกศิษย์นะคะเดินทางไปรอต้อนรับด้วยความศรัทธาของชาวพุทธจากหลากหลายพื้นที่
เพื่อเข้าไปกราบนามัศกาลแล้วก็เป็นการฟังธรรมะจากพระครูบาบุญชุ่มนะคะ
ซึ่งพระครูบาบุญชุ่มเป็นพระพิสุเกจิชื่อดังของลุ่มน้ำโขงสามเหลี่ยมทองคำ
เป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเมียนมาลาวแล้วก็จีน

ระหว่างที่ครูบาบุญชุ่มเดินทางมาที่วัดนะคะ
มีพุทธศาสนิกชนไปรอรับเพื่อสักการะตลอดเส้นทาง
โดยครูบาบุญชุ่มนะคะได้มีการโยนประคำข้อมือค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาต่างก็ไปรอรับแบบนี้
บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ
ที่ประชาชนชาวพุทธเดินทางไปด้วยความศรัทธา
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบางช่วงบางตอนที่ท่านเดินทางมา
แล้วก็มียาการโยนประคำข้อมือให้กับลูกศิษย์นะคะ

ทางวัดจะมีการจัดให้มีการเทศนะคะ
ซึ่งเป็นการเทศมหาชาติตลอดทั้งวัน
แล้วก็มีการมอบถุงยางชีพให้กับประชาชน
พร้อมทั้งมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน

ครูบาบุญชุ่มจะประกอบพิธียกช่อฟ้า
ที่พระวิหารหลวงบุญชุ่มรัตนปุรีศรีธรรมราชา
ก่อนที่จะมีการประกอบพิธีสืบชะตาหลวง
และพิธีส่งน้ำครูบาบุญชุ่มตามลำดับต่อไปด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าประคำข้อมือนี่ลูกศิษย์ลูกหาอยากได้จากท่านมาก
ถ้าเกิดจำได้ตอนที่ท่านไปช่วย
เรื่องของที่มีสิบสามหมูป่าไปติดถ้ำหลวง
ท่านก็เอาประคำข้อมือไปให้กับนักข่าวที่บริเวณหน้าถ้ำด้วย
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหา